แต่คุณผู้ชมฮะที่เราต้องเตือนกันเรื่องของอุบัติเหตุ
เพราะเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหเป็นเหตุระทึก สิบเจ็ด ชีวิต
ในรถรับส่งนักเรียนน้องเด็กนักเรียนมัธยม
คุณผู้ชมฮะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุครับ
รถสองแถวคันนี้นะฮะไปรับเด็กนักเรียน
จะไปส่งที่โรงเรียนปรากฏว่า
มีรถเก๋งเลนส์ฝั่งตรงข้ามเขาขับสายไปสายมา
ขับสายไปสายมาแล้วก็พุ่งเข้ามา
จะตรงมาหารถสองแถวคันนี้คุณ
คนขับรถสองแถวนะไม่รู้จะทำอะไรดี
แตะเบรกไว้ก่อนทีนี้แตะเบรกเท่านั้นแหละครับ
สองแถวรับส่งนักเรียนเสียหลักตะแคงข้างแบบนี้
นักเรียนบาดเจ็บกันเป็นแถวเลยนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสายท่าขุนรามนครชุมหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลท่าขุนรามอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ทะเบียน หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสามเก้า กำแพงเพชรนะครับ
ซึ่งทำเป็นรถรับส่งนักเรียนพลิกตะแคงอยู่ข้างทาง
ผู้โดยสารเป็นเด็กนักเรียนชายนักเรียนหญิงชั้นมัธยม
ได้รับบาดเจ็บมีแผลฟกช้ำถลอกตามร่างกาย
กู้ภัยรีบประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร
ก็ถือว่าโอ้โหเป็นคราวเคราะห์รับปีใหม่เลยนะคุณนะนะครับ

โดยคนขับรถรับส่งนักเรียนคุณลุงวัยหกสิบห้าปีเล่าเหตุระทึกให้ฟัง
บอกว่าผมขับรถรับส่งนักเรียนประจำ
มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาทั้งนักเรียนชายนักเรียนหญิง

ขับรถมาจากหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลนาบอกคำ

แต่ระหว่างทางอย่างที่บอกไป
มีรถยนต์คันหนึ่งขับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคุณนะ
ลักษณะสายไปสายมาขับสวนมาเหมือนจะพุ่งเข้ามาหารถรับส่งนักเรียน
ทีนี้ตัวคุณลุงเองพยายามเบรกฮะ
เบรกเท่านั้นแหละควบคุมรถไม่อยู่นะครับเสียหลักนะฮะ
ตัวนักเรียนก็บาดเจ็บตัวคุณลุงก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ก็พากันปีนออกมาจากช่องหลังคารถรับส่งนักเรียน
เพื่อเอาตัวรอดกันนะฮะ รถเก๋งมันมาทางนี้มันมาเงี้ยมาเงี้ยมันมันมันจะเข้ามาในเลนเรา ใช่ใช่วิ่งไปอย่างเงี้ยแล้วมาไวด้วยเราก็คือเราจะรอจะจอดอะไรแต่มันมันต้องหลอดหักหลบเขานะ มาจากทางในเมืองใช่ไหม

ทีนี้น้องนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่นะฮะน้องประพาขวัญอายุสิบห้าปีนะครับ

บอกว่าตอนนั้นเธอนั่งอยู่ด้านหน้าข้างคนขับเลย

ก็ตอนรถหักหลบแล้วก็เสียหลักพลิกตะแคงข้างทางแล้วนะครับ
โชคดีเธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก

แต่รู้สึกตกใจช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

มันหักหลบหนูไม่แน่ใจว่าหักหลบรถมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋ง แล้วก็แล้วก็คว่ำ

แล้วก็มีต้นไม้ข้างหน้าแต่ว่าไม่สนมันก็คว่ำลง

ปีนออกมา ใช่

พื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชรนะครับ

เป็นห่วงบุตรหลานเป็นห่วงลูกศิษย์แล้วฮะ

ก็ประสบอุบัติเหตุกลางทางแล้วนะฮะ
ก็เด็กส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

ให้รับยาแล้วก็รอผู้ปกครองครูอาจารย์

ก็เปิดปีใหม่มาจะไปโรงเรียนมา
ก็โดนอุบัติเหตุแบบนี้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ